คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ
เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ
เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน
ได้มีและได้กิน มีความหวังงดงาม
บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ
กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป
มอบชีวิตด้วยกายและใจ
จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร
จะขอจงรักภักดี
ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทาน
ที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม
ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงาน
หลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม
บังคมกราบกราน
ปฏิญาณตนจากใจ
กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป
มอบชีวิตด้วยกายและใจ
จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร
จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป